คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยมีความคืบหน้านะครับ
ปรากฏว่ามีคนเอาขวดมาตีหัวเขา ฟาดเขาให้
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะครับที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดโอ้โห
คุณดูสิอยู่เอาขวดไปฟาดเขา
คนก็เลยอยากรู้นะว่ารายเดอร์ไปมีเรื่องกับใครหรือเปล่าหรือทำไมถึงโดนฟาดแบบนี้นะครับ
ท้ายที่สุดคุณผู้ชมฮะคนที่ฟาดเนี่ยเป็นใครรู้ไหมฮะ
นี่ฮะคนที่ฟาดเนี่ยตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
พันตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิผู้กำกับการสภ.เมืองพิษณุโลกเปิดเผยบอกว่าจากการติดตามจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุใช้ขวดแก้วเนี่ยตีศีรษะของนายสุนัฐกิจอุดมสุขอายุสามสิบปี
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะครับเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมในพื้นที่ตำบลสมอแขอำเภอเมืองพิษณุโลก
ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข่าวกระทั่งพบชายเร่ร่อนเมาสุรา
ลักษณะใกล้เคียงกับผู้ก่อเหตุที่เห็นในวงจรปิดนี้ ค่ะ
ก็เลยนำตัวมาสอบสวนครับทราบชื่อก็คือนายเบิร์ตฮะ
อายุประมาณ สามสิบห้า ปี ให้การวกวนคล้ายคนสติไม่สมประกอบ
แล้วครับเจ้าหน้าที่นำตัวให้พยานในที่เกิดเหตุเนี่ย
ชี้ตัวยืนยันบอกว่าไม่ใช่คนนี้ อ่า อืม

หรือพยานจะมองผิดหรืออะไรก็ตามแต่ก็ต้องฟังพยานเขาด้วยนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องควบคุมตัวนายเบิร์ตเอาไว้ก่อนนะครับ

เมาสุราก่อเหตุวุ่นวาย
แล้วก็นำตัวส่งให้แพทย์ตรวจวินิจฉัยว่าเป็นคนสติ
ไม่สมประกอบหรือว่าวิกลจริตหรือไม่
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
อันนี้ก็คนหนึ่งแล้วนะสรุป นายเบิร์ตไม่ได้เป็นคนตีนะ ค่ะ

ซึ่งเป็นน้องชายของนายเบิร์ต
รูปภัณฑ์สันธารถึงใกล้เคียงกันไงคุณ
นายบีก็มักจะวนเวียนอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุ

สืบสวนกำลังเร่งติดตามจับกลุ่มตัว
แล้วก็หาเบาะแสจากกลุ่มบุคคลเร่ร่อน
อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ

ผู้บริหารของทางเทศบาลนครพิศนุโลก
แล้วก็ทางฝั่งของพัฒนาสังคมและความมั่นคง

เพื่อลงตรวจสอบเลยคุณทั้งเรื่องของคนเร่ร่อน

เพื่อลงพื้นที่ในการที่จะตรวจสอบรายละเอียด
อย่างรอบครอบว่าจุดนี้มีคนเร่ร่อนมากน้อยแค่ไหนนะครับ

จะนำตัวส่งไปที่สารสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งที่อำเภอวังทอง
แล้วก็ถ้าหากมีปัญหาด้านจิตเวท
ก็จะนำส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวชอำเภอวังทองด้วย
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภัยสังคมหรือว่าปัญหาต่อสังคม